และที่สำคัญเหมือนเช่นทุกวันนะฮะให้เลือกช็อป ผ่านหน้าจอของเราเนี่ยแหละครับ ถูกต้อง
กับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด สู้โค วิด
ร้านที่เราจะนำเสนอวันนี้นะคะมานี่เลยเป็นร้านข้าวต้มมัดสูตรโบราณ
จะพาไปทานข้าวต้มมัดจากร้านเจ้าจอมข้าวต้มมัดสูตรโบราณ
เป็นข้าวต้มมัดสุดโบราณและเขามีหลายไส้ให้เลือกนะคะอย่างเช่นไส้กล้วยถั่วดำอันนี้ดิฉันชอบ
หรือจะเป็นไส้เห็ดหอมผัดเจก็มีไส้กล้วยถั่วลิสงอันนี้ดิฉันก็ชอบเหมือนกัน
ไส้กล้วยแบบไม่ใส่ถั่วเลยก็มีไส้กล้วยงาดำไส้กล้วยอัญชันไส้เผือกไส้ถั่วเค็ม
ไส้กล้วยอันชันไม่เคยได้ยิน ใช่แล้วน่าสนใจมากนะคะเด็กทานได้ผู้ใหญ่อย่างเราก็ทานดี
คือปกติเนี่ยเขาปรับในเรื่องกะทิกับน้ำตาลนะคะเขาปรับให้แบบใช้ความหวานจากกล้วย
ให้มันหอมอร่อยแล้วรักสุขภาพไงที่สำคัญคือร้านนี้เขาไม่ใส่สารกันบูดด้วยนะจ๊ะ
ใครสนใจอยากจะสั่งซื้อสั่งได้ตามช่องทางที่เราขึ้นให้หน้าจอหรือถ่ายภาพเก็บไว้นะคะหนึ่ง สอง สามแชะ
บอกแบบนี้เราพร้อมจะช่วยรีวิวนะครับแล้วก็จะก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ไปด้วยกันกับคุณผู้ชม